ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเมื่อมีหมายจับในคดีออกมา
นายชัยพลวิพาตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ
พลโนตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่ารองแต้ม
ท่านก็ให้ข้อมูลเรื่องนี้มาเป็นระยะเหมือนกันในช่วงของการวิเคราะห์คดีนะครับ
วันนี้หลังจากมีหมายจับนะครับพลโนตรีวิชัยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าเห็นด้วยที่พบตรแถลงข่าวเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ว่าคดีนี้คงต้องมีการสืบสวนสอบสวนขยายผลกันต่อ
เพื่อหาหลักฐานในการแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
เนื่องจากในคดีนี้ยังไม่มีพยานบ่งชี้ว่านายชัยพล เป็นผู้ลงมือฆ่าน้องชมพู่
แต่มีพยานบ่งชี้ในสามข้อหาที่ออกหมายจับ
ก็คือเรื่องของการพาเด็กไปแล้วก็ปล่อยทอดทิ้งจนเด็กเสียชีวิต
สิ่งที่ตำรวจต้องเดินหน้าต่อนะครับพลตรีวิชัยบอกว่าก็คือ
หาพยานหลักฐานเพื่อหาคนฆ่าน้องชมพู่จะเป็นคนอื่นฆ่า
หรือว่าผู้ต้องหาที่คือนายชัยพลณขณะนี้เพียงคนเดียวฆ่าก็แล้วแต่
สองต้องหาผู้ร่วมกระทำความผิด ที่เชื่อว่าลุงพลเนี่ยคงไม่ได้ทำเพียงคนเดียว นะฮะ
ขณะที่ประเด็นที่ตำรวจจะจับแพะหรือไม่
ส่วนตัวของพลตำรวจรีวิชัยท่านเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะตำรวจไม่มีทางไปยัดหลักฐานยัดข้อหากับใครแน่นอน
ใครจะไปกล้าเสี่ยง เพราะถ้าทำไปเนี่ยคนทำก็ต้องติดคุก
อย่างเช่นหลักฐานเส้นขนหรือเส้นผมที่ไปตรวจพบว่าตรงกับลุงพล
หรือว่าคนใกล้ชิดลุงพลมันเป็นหลักฐานที่เจอมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน
ลักษณะเวลาสถานที่อะไรต่างนานาพวกนี้
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะไปจับยัดยัดหลักฐานยัดข้อหากับใครก็ได้
หรืออยู่ดีจะไปจับยับมาเพิ่มในหลักฐานที่เจอ
มันเป็นไปไม่ได้เพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่เจอเนี่ย
มันต้องรอผลการส่งหลักฐานไปตรวจวิเคราะห์ด้วยเทคนิค
ซึ่งเขาใช้เทคนิคการใช้รังสีเอ็กซ์เรย์
จากสถาบันวิจัยแสงซินโคตรอนองค์การมหาชน
ซึ่งตรงนี้พอผลออกมาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ
และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล
หลักฐานเท็จมาเนี่ยตำรวจเนี่ยมีโทษหนักเลย
และองค์กรก็เสีย

เสียงั้นเป็นไปไม่ได้ตำรวจจะทำอะไรเขามีการ
สอบสวนมีบันทงบันทึกเป็นขั้นตอนแต่เพียงแต่เขาไม่ได้บอกไง
ไม่ได้บอกประชาชนว่าเขาทำอะไรไปบ้าง
แต่เขาไม่จำเป็นต้องแถลงไงในการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
บางครั้งมันจะต้องเป็นความลับ ผมจะไปจับใครผมจะบอกทำไมจับ
ผมจะสืบเรื่องนี้ผมจะบอกว่าผมจะสืบเรื่องนี้
ใช่ไหมมันก็ทำลายหลักฐานหรือหลบหนีสิงั้นเขาตำรวจไม่พูด
แต่เวลาพอไปจับกลุ่มพอประกาศโป๊ะออกมาเอาแพ้หรือเปล่า

พลตรีวิชัยบอกว่า เจ้าหน้าที่ต้องมีพยานหลักฐานด้วยกันสามอย่างนะครับ
คือพยานบุคคลพยานวัตถุและพยานนิติวิทยาศาสตร์
พยานทั้งสามอย่างเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกัน
โดยพยานนิติวิทยาศาสตร์ถือเป็นพยานหลักฐานสำคัญ
ที่มันจะบ่งชี้ได้อย่างชัดเจน
กรณีที่วันนี้ลุงพลมามอบตัวส่วนตัวของพลตรีวิชัย
ว่าลุงพลคงต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับญาติ
ว่าเอฟซีได้เห็นว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์ไม่ได้กระทำ
แล้วมันมีผลต่อการยื่นเรื่องขอประกันตัว
เพื่อต่อสู้คดีในชั้นต่อไปด้วย
สำหรับข้อคิดของคดีนี้หลังจากเกิดคดีน้องชมพู่
แล้วเป็นปีนึงเนี่ยใช่ไหมฮะถึงได้ตัวของผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
คือพลตรีวิชัยบอกว่ามันยังไม่ใช่คดีที่ถือว่านานที่สุดนะฮะ
มันเคยมีเคสที่ยากกว่านี้นะครับ
กว่าจะคลี่คลายได้เนี่ยบางคดีเนี่ยห้าปีก็มี
เพียงแต่ว่าคดีนี้เป็นหนึ่งปีที่สังคมสนใจ
สื่อมวลชนก็ให้ความสนใจมันเลยดูเหมือนกับยืดเยื้อ
แต่ความจริงแล้วช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจก็พยายามทำงานทุกวันรวบรวมพยานหลักฐานอย่างรัดกลุ่มแน่นหนา
เพื่อที่เวลาส่งฟ้องแล้วเนี่ยสารท่านจะได้ไม่ยกฟ้อง
คือผู้การแต้มท่านรองแต้มอะท่านบอกว่าเรียกง่ายๆคือช้าแต่ชัวร์ อืม
สิ่งที่ตำรวจใช้เวลาปีนึงเนี่ยผมถือว่าไม่ช้า การทำช้าจับ
คุมตัวได้ถูกต้องหลักฐานมั่นคงสมบูรณ์เนี่ยดีกว่าเร็วและผิดพลาด
อย่างนี้ถือว่าไม่ไม่ไม่ไม่เสียหาย
เขาต้องสู้อยู่แล้วเพราะเขาสู้มาตลอดอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าคุณก็ต้องเอาหลักฐานมาสู้กัน
สู้ด้วยความรู้สึกสู้ด้วยคำพูดคุณไม่ได้หรอก

และผมเชื่อว่า เด็กน้องชมพู่เนี่ย ต้องมีคน ทำต้องมีการช่วยเหลือ
ในคดีนี้ต้องมีคนที่ร่วม ในการช่วยเหลือในการทำตรงนี้
ท่านรองแต้มบอกต้องมีคนทำต้องมีคนช่วยเหลือนะคดีนี้นะฮะ
แต่ก็ตามหลักคือเป็นผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ต่อสู้คดี
ทีมข่าวของเราก็เลยแอบถามท่านรองแต้มบอกส่วนตัวแล้วเชื่อไหม
ผู้ต้องหาคนนี้ที่ถูกออกไม้จับเนี่ย ท่านรองแต้มบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ
พยานหลักฐานต่างอะนะเพียงแต่ว่าถ้าท่านมองในทุกคดีนะ
ในมุมของหลักอาชญาวิทยาเนี่ย คนที่วิ่งเต้นหรือต่อสู้ดิ้นรนมากที่สุดเนี่ย
คือผู้ที่ กระทำผิดตัวจริง นี่นะฮะที่ท่านบอกนะฮะ
แต่เราไม่ได้หมายถึงใครนะฮะเพราะว่าท่านรองแต้มท่านหมายถึงคดีทั่วๆไปค่ะ
คดีทั่วไปลุงพลเขาก็มีสิทธิ์ต่อสู้ข้อกล่าวหาต่าง